จากปัจจัยหลักอย่างสภาพอากาศแล้ว

ก็คือระเบียบวินัยการใช้รถใช้ถนน
ขับขี่ตามกฎหมายตามวินัยจราจร
ถูกต้องคุณเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่อง

บางทีจะเกิดความบาดหมางกัน
กลายเป็นการทะเลาะวิวาสไปอีกอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ
คลิปที่จังหวัดภูเก็ตกรณีที่หนุ่มคนนึงเป็น
เลี้ยวอยู่ในเลนที่ไม่ได้ให้เลี้ยว

กลายมาเป็นที่มาของคลิปนี้ว่า
คุณไม่รู้ว่าผมลูกใคร
นี่ทีนี้ไปดูค่ะคลิปนี้นะคะ
ถูกแชร์กันอยู่ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก
ขับรถแบบนี้ต้องประจานจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ขณะที่ผู้ขับขี่เจ้าของเรื่องนี้นะคะ
กำลังรอที่จะเลี้ยวขวาบริเวณสี่แยกแห่งหนึ่ง

คือถนนมันมีสามเลน
แล้วก็เบียดเข้าช่องจราจรบริเวณไหลทาง
ทำให้เจ้าของคลิปนี้ที่ขี่มา
ขับขี่มาตามกฎจราจรอย่างถูกต้องเนี่ยก็ไม่พอใจสิคะ

โดยฝั่งเจ้าของคลิปก็พยายามชี้แจงคู่กรณีนะ
บอกว่าถนนมันมีสามช่องจราจรนะคุณ

แปลว่าเลนซ้ายสุดเนี่ยไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เลี้ยวขวานะ
เลนซ้ายก็มีไว้ให้เลี้ยวซ้ายหนึ่งเลน
แต่สิ่งที่คู่กรณีทำก็คือ
ใช้ช่องเลี้ยวซ้ายแซงมาเลี้ยวขวา

เดี๋ยวนะดิฉันเจอบ่อยมากลักษณะแบบนี้ในกรุงเทพ
อนเถอะค่ะตำรวจที่เกี่ยวข้องตำรวจจราจร
ช่วยตรวจสอบแล้วก็กวดขันกับลักษณะแบบนี้หน่อย
คือเลี้ยวในที่ที่ห้ามเลี้ยวเขาให้เลี้ยวขวา
ดันไปเลี้ยวซ้ายเขาให้ตรงแต่กลับไปเลี้ยวขวา
อะไรแบบนี้ทำให้ลักษณะแบบนี้เกิดเรื่องบาดหมาง

ใช่ค่ะแล้วก็ประเด็นนี้กรณีที่มันเกิดเป็นเรื่อง

คุณไม่รู้ว่าผมเป็นใครไม่ต้องมาสอนกฎหมาย

ก็มีการแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นจำนวนมาก

พันธุ์ตำรวจเอกนิกรสมศุข
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวิชิตจังหวัดภูเก็ตก็เปิดเผยนะคะ

หลังจากเกิดเหตุเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
โดยเจ้าตัวบอกว่าเดินทางมาที่โรงพักทันที
เพราะว่าเข้าใจว่าคู่กรณีอาจจะมาแจ้งความ
ก็คือเข้าใจว่าเจ้าของคลิปจะมาแจ้งความ

แต่มาถึงแล้วไม่พบก็เลยเดินทางกลับ

เลยกลับมาที่โรงพักอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ
เบื้องต้นชายในคลิปก็ถูกอบรมมารยาทวินัยในการขับขี่ค่ะ

ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบหก นะคะ
ขับรถแซงรถอื่นในทางร่วมทางแยก
แล้วก็มาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ สี่ ค่ะ
ขับรถประมาทหวาดเสียวอันเกิดอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือว่าทรัพย์สิน
นอกจากนี้ก็ยังถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญา
มาตรา สามร้อยเก้าสิบสอง ฐานทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการเปรียบเทียบปรับนะคะ
อัตราโทษสูงสุดทั้งสามฐาน
ทั้งสามฐานความผิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
แล้วตอนนี้รู้ยังคะคุณอริยาเขาลูกใครคะ?
อืมนั่นน่ะสิก็ในเมื่อเจ้าตัวเขายังไม่รู้ว่าผมเป็นใคร

สิ่งสำคัญเลยนะคุณอริยาสำหรับข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์เลย
คือต้องเคารพกฎจราจรเพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องของความผิดเนี่ยนะคะเราเป็นฝ่ายถูกก็ไม่ต้องกลัว
เพราะว่าเราเคารพกฎจราจร และที่สำคัญเนี่ยมันเกิดความเสี่ยงน้อยมาก ค่ะ
ที่จะเกิดอุบัติเหตุและเรื่องบาดหมางกันแบบนี้
เพราะว่าก่อนที่เรารายงานกันเรื่องของความบาดหมางกัน

ใช้ปืนยิงเจาะยิงก็มีมาแล้วนะ ค่ะ ร้อนไงคะ
ก็เป็นเรื่องร้อนบนท้องถนนอากาศร้อนไม่พอนะ